คุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของไกรทองจังเลยค่ะ
คือเป็นกู้ภัยเขาต้องรับบทเป็นไกรทอง

และท้ายที่สุดนะจับหางมันจับได้ด้วยมือเปล่าคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศไปลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่รื่นจิตอาสากู้ชีพกู้ภัยลูกข่ายโรงพยาบาลคง
เขาได้รับแจ้งเหตุมาบอกว่ามาช่วยหน่อย
มีจราเข้ตัวใหญ่หลุดมาจากฟาร์มเลี้ยง
มาอยู่ในร่องน้ำกลางสวนมะม่วงของชาวบ้าน
ที่บ้านปอบิดตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วเนี่ยเกือบจะกัดเจ้าของสวนแล้ว
เพราะว่าเจ้าของสวนล้างมืออยู่ในร่องสวน
มันก็จะมางับมือให้แต่ว่าโชคดีคือแบบฉิวเฉียดไปนิดเดียวอะค่ะ
ทีนี้พอกู้ภัยไปถึงนะ มีคนอยู่เยอะมากคุณสืบสกุล
ทั้งเด็กทั้งคนแก่ก็อยากจะดูไง
แต่เขาก็ต้องกันให้ออกจากพื้นที่ก่อน
เพราะว่ากลัวว่าจะได้รับอันตรายจากจราเข้
หลังจากนั้นก็ต้องเรียกชาวบ้านก็ต้องเลือกแบบผู้ชายแข็งแรงหน่อย

แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเขาเอาไม้ตีที่น้ำ
ล้อมให้แบบจราเข้มาอยู่ในวงจำกัดก่อน
หลังจากนั้นกู้ภัยเขาก็เอาไม้ยาวมาค่ะ
ร้อยด้วยเชือกทำเป็นบ่วงจะคล้องตัวจราเข้

ให้มันไหว้ไปไหว้มาจนมันเหนื่อยจนมันอ่อนแรง

จังหวะนี้คุณผู้ชมหางมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
นี่จังหวะนี้ หางโผล่แล้วครับ เดี๋ยวดูนะ
แล้วยังไงต่อล่ะพอหางโผล่มากู้ภัยก็ต้องสวมบทไกรทอง
นี่โอ้โหเราดูเราก็ลุ้นไปด้วยเนาะ
ยังไง ก็มันโผล่หายแบบนี้
ใช่ แล้วนี่คือเขาต้องใช้แบบไฟมืดนะเพื่อเห็นดวงตาของมัน
ใช่แล้วก็เอาบ่วงพยายามจะเกี่ยวนะฮะ
นี่ไงนี่ไงจับหางมันได้แล้ว
แล้วก็จะใช้มือเปล่าดึงหางจราเข้ขึ้นมา
โอ้โหชาวบ้านลูกเล็กแดงนะ
คนเท่าคนแก่นะเขาก็ตื่นเต้น
พอขึ้นมาได้แล้วต้องเอาผ้ามัดตามัดปากเอาเชือกมัดปาก
แล้วก็มัดขาจับตัวมันกลับไปที่ฟาร์มได้สำเร็จนะคะ
นี่จราเข้ตัวเมียนะอายุสักสามปี
ตัวใหญ่มากคุณสืบสกุลยาวประมาณสามเมตรสี่เมตรอะค่ะน้ำหนักเขาบอกว่าสามสิบกว่ากิโลกรัม